คุณผู้ชมคะในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยนะคือต้องบอกว่าทำมาหากินมันก็ยากพอตัวอยู่ แล้วหลายๆคนลำ บากกันอยู่แล้วแต่มาเจอคนหลอกลวงเข้าไปอีกนี่มัน ช้ำหนักจริงๆค่ะ อืมใช่ อืม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับพี่สมรักคำสิงห์นะคะ คือพี่สมรักเนี่ยเขาถึงขั้นขึ้นโรงพักเลยนะคะ เนื่องจากว่าโดนโกงลอตเตอรี่ค่ะคุณผู้ ชม ใช่ แถมตัว เองเนี่ยต้องควักเงินสำรองช่วยเหลือคนอื่นที่เดือดร้อนเป็นล้านๆเลยนะคะ คือที่มาของเรื่องเนี่ยพี่สมรักเขามาขอความช่วยเหลือทนายรณรงค์แก้วเพค่ะ อืม โอ้โฮอันนี้เรื่องใหญ่นะ อืม ค่ะ ชร บอกว่าถูกหลอกให้โอนเงินให้กับยี่ปั๊วลอตเตอรี่รายใหญ่คนหนึ่ง ที่อ้างว่ามีลอตเตอรี่ในโควต้าสามารถ ค่ะ
นำไปจำหน่ายทำกำไรได้นะ จริงๆตัวพี่สมรักเองก็ไม่ได้รู้เรื่องการซื้อขายอะไรแบบนี้เลยนะคะแต่พอดีชาวบ้านเนี่ยเขามาติดต่อพี่สมรักอีกทีนึง คืออยากให้พี่สมรักเนี่ยไปเป็นตัวกลาง ติดต่อกับ ยี่ปั๊วคนนี้ โดยชาวบ้านเนี่ยก็จะ โอนเงินให้พี่สมรักพี่สมรักเองก็จะโอนเงินเนี่ยไปซื้อืม ค่ะ อ๋ อ เออ ค่ะ อกับยี่ปั๊วรายใหญ่รายเนี้ย คือประมาณว่า

เข้าบัญชีผมแล้วก็ให้ผมโอนต่อไปอีกเป็นตัวแทนอะ
ก็พาคุณสมรักคำสิงมาแจ้งความครับเรื่องของข้อหาช่อโกง
เกี่ยวกับกรณีการซื้อขายลอตเตอรี่มูลค่าห้าสิบกว่าล้านครับ
เราได้ของไม่ครบได้ของไม่จริงก็คือมีการโอนจองล่วงหน้าร้อยเปอร์เซ็นต์
หนึ่งงวด แล้วก็โดนโดนชิ่งแล้วต้องฝากเตือนทุกคนว่า
ถ้าเกิดใครจะมาขายลอตเตอรี่ราคาถูกแต่ต้องจองล่วงหน้า
อย่าซื้อเงินมาของไปจะได้ไม่ถูกโกงไม่งั้นแล้วเนี่ย
มิจฉาชีพมีวิธีในการหลบเลี่ยงแบบเราเอาผิดเขาไม่ได้เลยก็มี
คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าระหว่างที่พี่สมรักเนี่ยกำลังเปิดเผยข้อมูลให้กับผู้สื่อข่าวฟัง
ปรากฏว่าคู่กรณีเนี่ยโทรเข้ามาค่ะ
ขอให้พี่สมรักอย่าเพิ่งแจ้งความเดี๋ยวจะโอนเงินเพิ่มให้อีกห้าหมื่นบาท
เดี๋ยวนะได้ข่าวว่าติด เขายี่สิบล้านจะ โอนให้อีก่ ห้าหมื่นบาท ไม่ ใช
คืออะไรจะหมดอะ
แต่พี่สมรักเขาบอกนะคะว่าไม่รับแล้วปฏิเสธไปเรียบร้อยแล้ว
และขอให้ชดใช้ในส่วนที่ติดค้าง
ไม่ใช่เพียงแค่โทรมาบอกอะไรแบบนี้

ตอนนี้โอ้โหจะซื้อลอตเตอรี่ต้องเช็คที่มาด้วยนะ
ถูกต้องมีกรณีแบบนี้ให้เห็นในหลายครั้งนะคะ
อันนี้ก็ถือว่าพี่สมรักก็ต้องรับผิดชอบในเรื่องที่ตัวเองไม่ได้ก่อนะ